เดี๋ยวลองดูภาพกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่ม

พระนะคะเป็นระดับเจ้าอาวาสนะคะ
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูเราต้องทำเป็นภาพเลอนะคะ
เพราะว่าคนที่อยู่กับพระเขาเป็นเด็กสาวผู้หญิงวัยรุ่น
แต่ในภาพนี่นี่นี่ รูปผมรูปหัวรูปหัวแบบนี้ รูปผมด้วย
โอ้โห แล้วเดี๋ยวดูนะจะมีจังหวะเนี่ย
ดึงหัวโน้มหัวเด็กผู้หญิงมา นี่เจ้าอาวาสเหรอ
เจ้าอาวาสระดับเจ้าอาวาสค่ะ นี่เป็นเจ้าอาวาสต้องรู้ว่ามัน
มันทำไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็นั่นน่ะสิ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่คนในพื้นที่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วอะ
เป็นแบบนี้จริงจริง โอ้ยังมีหน้ามาบวชเป็นพระอยู่อีกเหรอเนี่ย
อืมเจ้าอาวาสรูปนี้นะคะครับ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นพฤติกรรมมาหลายครั้งแล้ว อันนี้ในกุฏิหรือเปล่าเนี่ย

ชาวบ้านเขาบอกว่าสังเกตเห็นแต่ไม่มีหลักฐาน
ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ดีกว่า
แล้วเลยเห็นหลักฐานว่าเป็นแบบนี้จริงเหมือนกับให้ผู้หญิงไปนวดเห็นไหม

แล้วผู้หญิงที่มาเข้าใกล้เจ้าอาวาสไม่ได้มีคนเดียวค่ะ
คือพอมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้เนี่ย
เห็นว่าผู้หญิงวัยรุ่นเด็กสาวสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะไม่ซ้ำหน้าเลยนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานเพิ่มค่ะเป็นข้อความแชทกัน
นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูข้อความแชทด้วยนะครับ
แล้วดูคำพูดนะ คำพูดแต่ละอย่างเนี่ย
อาบน้ำนอนได้แล้วลูก
คือมันเป็นลักษณะเชิงชู้สาวหมดอะ
ลูกสาวคนสวยของพ่อไม่ต้องดื้อรักและห่วงมากนะ
ไปบ้านตังค์หมดบอกพ่อได้ทุกเวลานะ

เรียกลูกผู้หญิงก็เรียกว่าพ่อจ้าพ่อคิดถึงอย่างเงี้ย
มีข้อความลักษณะแบบนี้ที่มันก็แสดงให้เห็นชัดว่า
ไม่ใช่พ่อลูกกันจริงไงคุยกันเชิงชู้สาวไง
นี่ฮะคือ คือข้อความต่างต่างเนี่ยนะมันมันชัดเจนนะอ่า

เห็นหน้าแล้วนอนหลับแล้วลูก

บอกไม่มีตังค์บอกพ่อนะในข้อความแชทนึกออกป่ะ อ่าแล้วดูข้อความหนึ่งเนี่ย
เพราะลูกสาวคนนี้ทำให้พ่อหัวเราะได้
ไม่ได้หัวเราะมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้ว นี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ
คนในพื้นที่เขาบอกว่าส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วค่ะ
พระสังคาธิการจังหวัดเชียงใหม่ก็รู้ข้อมูลแล้วนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
จากนี้ไปพ่อคงไม่ได้หัวเราะอีกแน่ฮะ

โอ้โหมันแสบจริงนะพวกนี้นะ
ถ้าไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขาแบบนี้นะ

คือคุณจะอุปการะเด็กจะดูแลเด็กเนี่ย

ดูแลเด็กผู้หญิงผู้ชายก็ว่ากันไป คือเอาจริงจะแก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้นแล้วแหละ